คุณผู้ชมคะเรียกว่าข่าวแรกของเรามาตามนัดค่ะ ใช่ค่ะ
โมงเช้าวันนี้นะคะรัศมีแขค่ะนะคะ
พร้อมด้วยดีเจต้นหอมเพื่อนสนิทแล้วก็ทนายความค่ะ
เรื่องราวที่ถูกไฮโซแชมป์ค่ะ
ทำร้ายร่างกายในผับดังที่พัทยา
จนเป็นข่าวขึ้นโรงพักแจ้งความข้อหาทำร้ายร่างกายไปก่อนหน้านี้ค่ะ

แต่จู่ก็รู้สึกว่ามีของแข็งกระแทกเข้าที่หน้า
สุดท้ายพอไปดูกล้องวงจรปิดช็อกหนักกว่าช็อกหนักกว่าเดิมนะคุณผู้ชม
มันไม่ใช่ขวดนะคะแต่ถูกตีด้วยแก้ว
แขบอกว่าตกใจมากกว่าเดิมอีกนะคะเพราะว่าถ้าเกิดมันแตกขึ้นมาเนี่ย
เศษแก้วกระเด็นเข้าตาคงอาการหนักกว่านี้ค่ะ
ซึ่งพอแขรู้ว่าเป็นแก้วแขก็ตกใจยิ่งมากขึ้น
เพราะว่าถ้ามันแตกใส่หน้าแขนแล้วตาบอดอะไรอย่างนี้แขก็
แขก็กลัวมากกว่าขวดด้วยซ้ำ
แล้วก็ตกใจเพราะว่าเลือดอุ่นไหลออกจากจมูกอย่างนี้
พยายามจะเดินเข้าไปหาคนที่เขาเอาแก้วมาเครื่องแข

เฮ้ยก็จะเอามือถือพยายามพยายามถ่ายให้ได้เพราะเรารู้สึกว่าเราถูกกระทำ

น้อง ผู้หญิงก็บอกแค่ว่า

แชมป์เนี่ยก็เข้ามาขอโทษขอโพยไปแล้วด้วย
แต่หลังจากที่ได้สติรวบรวมสติได้
แล้วรวมถึงมีการไปปรึกษาเพื่อนสนิทกับครอบครัวของรัศมีแขแล้ว
เธอก็เลยตัดสินใจเข้าแจ้งความเพราะอะไรรู้ไหมคะคุณผู้ชม
เพราะว่ารัศมีแขเขาบอกว่าเขารู้สึกว่าชีวิตเขาไม่ปลอดภัย
เราไม่ควรมาโดนใครทำร้ายร่างกายง่ายแบบนี้นะ
เออว่ากันไปแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
แต่ณวันนี้แขมีความรู้สึกว่าชีวิตตัวแขเองมันไม่ปลอดภัย
เพราะมันเลยทำให้แขกค่อนข้างยังหวาดกลัวอยู่
ความรู้สึกว่าคนเราอะพี่มันมีสิทธิ์ที่จะสามารถใช้ชีวิตในที่สาธารณะได้อย่างปลอดภัย
แล้วไม่ควรถูกกระทำแบบเช่นที่แขทำ
เพราะอย่างน้อยบ้านที่แขโดนทำ
ไม่อยากให้เขาไปทำแบบนี้กับใครอีกฮะ
มาดูที่เรื่องอาการบาดเจ็บนะคะ
ตอนนี้นะคะรัศมีแขยังเจ็บที่ใบหน้าอยู่นะคะ
พอถามเรื่องการเยียวยาจากคู่กรณีค่ะ
เจ้าตัวบอกว่าจริงมันไม่ใช่ประเด็นนะคะ
ความตั้งใจคืออยากทำเรื่องนี้ให้ถูกต้องตามกฎหมายค่ะ
แต่เพื่อนสนิทอย่างดีเจต้นหอมบอกว่า
เรื่องการชดใช้เยียวยาแม้จะไม่ใช่ประเด็นหลัก

ต้นหอมพูดเอาไว้แบบนี้นะคะคุณผู้ชม
บอกว่าในฐานะเพื่อนเธอรู้สึกโกรธกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ผลลัพธ์จากการกระทำนี้มันมีราคาที่ต้องจ่าย
และต้องการให้เหตุการณ์นี้เป็นมาตรฐานว่าทุกคน
ไม่ว่าจะเป็นใครต้องเคารพกฎหมายค่ะ
ผลลัพธ์จากการกระทำมันมีราคาที่คุณต้องจ่ายค่ะ

คือเราก็ไม่ชอบสังคมอะไรแบบนี้อยู่แล้วอะที่ ดูอยู่เหนือกฎหมายแล้วเราอยากศรัทธากฎหมายมากกว่านี้อยากให้ทุกคนเคารพไม่ว่าเป็นใครก็ตาม อืม พูด ออกนะ อืม ค่ะ อ่า สุดท้ายค่ะ นักข่าวก็ถามว่า รัศมีแขอยากจะฝากอะไรถึงคน
ที่มีพฤติกรรมใช้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลไหม รัศมีแขบอกแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม คนเราถ้าไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ ให้อยู่บ้าน

เพราะคุณเป็นอันตรายต่อบุคคลอื่นค่ะ
เอาจริงง่ายนะฮะถ้าคนเราเนี่ย
ถ้ารู้ว่าตัวเองออกไปแล้วไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้
หรือว่าอะไรได้เนี่ยอยู่บ้านครับ
อยู่บ้านไปเลยเพราะว่าคุณคือคนอันตรายของสังคม
อย่าออกมาใช้ชีวิตในสังคมฮะ
เพราะว่าคุณคือคนอันตรายต่อคนอื่น

ก็ทางทนายบอกว่าต้องดูกันต่อไป
เพราะว่าเอาผิดทางอาญาแน่นอน
ทางแพ่งต้องรอดูก่อนนะคะ ค่ะใช่แล้วติดตามกันต่อไป